เหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องของวัยรุ่นค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์กันมามากันสามคน
ปรากฏว่าทั้งสามถูกยิงบาดเจ็บหมดเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แค่บอกว่าจะขี่รถจะไปห้างแค่นั้นเองมันต้องมีเรื่องของคู่อริเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน
ไปขอความช่วยเหลือนะคะจากพลเมืองดีที่อยู่แถวร้านเฟอร์นิเจอร์ตรงนั้นค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นจังหวะตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ากล้องไป
แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีลักษณะเหมือนมีคู่อริไล่ตามไปด้วยหรือเปล่า
นี่คือคนเจ็บมาด้วยกันสุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บนะคะแล้วไปขอความช่วยเหลือค่ะ
วัยรุ่นสามคนนี้นะคะไปที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์
อยู่ที่ริมถนนสายทุ่งสงตรังค่ะอยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
กู้ภัยพยายามช่วยทั้งสามคนนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนแรกอายุสิบห้าปีเองถูกกระสุนปืนลูกซองสั้นยิงเข้าแผ่นหลังเลยสองนัด
แขนซ้ายอีกหนึ่งนัดคนที่สองอายุสิบสี่ปีค่ะ
ถูกยิงเข้าขาขวาสองนัดและมือขวาหนึ่งนัด
อีกคนหนึ่งคนที่สามอายุสิบสี่ปีอายุไล่เลี่ยกันหมดเลย
คุณผู้ชม เยาวชนทั้งนั้นถูกยิงเข้าที่ชายโครงขวาหนึ่งนัด ครับ

สามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์อย่างเร่งด่วน
นี่คือบริเวณหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์จุดเกิดเหตุนะคะ

ตอนนี้รู้ว่าสามคนเขาพ้นขีดอันตรายแล้ว

วัยรุ่นทั้งสามคนกำลังขี่รถจะไปเที่ยวห้างในอำเภอทุ่งสงนั่นแหละ
ตอนขี่ผ่านทางเรียบทางรถไฟ
ห่างจากจุดที่อยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์เมื่อกี้ที่เขามาขอความช่วยเหลือเนี่ย

ขี่รถไล่ตามแล้วเอาปืนไล่ยิง

ขี่ไล่ตามกันแบบนี้แล้วกระสุนไปถูกทั้งสามคน

สอบปากคำคนเจ็บสามคนเดี๋ยวลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้าย
ตอนนี้รู้แล้วแหละหนึ่งคนแต่รู้เพียงแค่ชื่อเล่น

เอเนี่ยมือยิงอยู่ในอำเภอทุ่งสงศ์
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวค่ะ
เพราะหนึ่งในกลุ่มคนเจ็บไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันกับในเอ
ทำให้ในเอขี่รถมาไล่ยิงมารหัวใจแบบนี้
ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยาหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับในเอต่อไปค่ะ